แกงพะแนงของไทยเป็นสุดยอดสตู
และแกงทั่วโลกร้อยอันดับ
ที่อยู่ในอันดับที่หนึ่งของโลก

แกงพะแนงผมเชื่อว่าแต่ละคน

ก็คืออะไรพวกพริกแกงนี่แหละ
ที่มันอัดแน่นไปด้วยนานาสมุนไพร

ทานคู่กับข้าวสวยร้อน

คำถามเกิดขึ้น คุณกินพะแนงคู่กับอะไร ค่ะ

จริงแกงเผ็ดกินกับไข่เค็ม ใช่ อ่า เอาบางคนกินกับไข่ต้ม เอาใช่ไหมล่ะ

จริงยังมีแกงไทยอีกเยอะแยะมากมาย

แกงมัสมันอันนี้ก็คือติดอันดับแปดเลย
แกงเขียวหวานนี่เคยติดอันดับท็อปมาแล้วเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าปีนี้รอบนี้อยู่ในอันดับที่สิบเจ็ด
แกงกะหรี่ไทยนะคะอันดับที่สามสิบสาม

และขนมจีนน้ำยาอันดับที่เก้าสิบค่ะ
ต้องบอกว่ารสมืออาหารไทยเนี่ยถูกใจคนทั่วโลกจริงนะคุณนะ
เธอเองก็ชื่นชอบอาหารไทยหลายอย่าง
ลูกชิ้นยืนกินก็ทำให้โด่งดังมาแล้ว
โรตีสายไหมก็หนึ่งขนม ถ้วยก็มี ค่ะ
และนี่แหละแกงพะแนงก็เป็นหนึ่งในเมนูโปรดที่เธอชื่นชอบ

แล้วบอกว่าก่อนหน้านี้เทสแอดลาสเขาจัดอันดับหลายอย่างนะ
เพราะว่าอีกหนึ่งอย่างที่ตอนนี้นักท่องเที่ยวชอบมาก

แล้วตอนนี้ร้านที่ขายชาไทยในประเทศไทย

คือพูดถึงประเทศไทยก็จะต้องนึกถึงชาไทย

นะเดี๋ยวนี้พูดถึงประเทศไทยนี่เยอะแยะ
อิ่มไหมน่ะอิ่มไหมไม่อิ่มแบ่งไปไหมล่ะ
อิ่มบ้าเลยมีแต่อากาศอยู่ในนี้เนี่ย
คุณสองคนได้กินพะแนงกันอย่างอร่อยส่วนผม
มีแต่ชามว่างอย่างนี้

นุ๊กกี้จำเอาไว้นะ

มีโอกาสยังไงเดี๋ยวเราไปกินพะแนง